ตามกันต่อนะครับความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นที่นครสวรรค์
คดีที่ยิงกันเสียชีวิตไปสองศพ
สืบเนื่องมาจากผู้หญิงสองคนนัดเคลียร์กัน
หลังจากที่ต่อปากต่อคำกันทางสังคมออนไลน์
ฝ่ายหญิงเข้ามาเจอกันเพื่อเคลียร์กัน
ฝ่ายชายของแต่ละฝั่งเขาก็มาสังเกตการณ์ด้วย
สังเกตการณ์กันไปสังเกตการณ์กันมา

พลอยกับนัทใช่ค่ะนี่คือหญิงสาวคู่กรณี
ส่วนฝั่งผู้ชายที่ถูกยิงเสียชีวิตเนี่ยชื่อหนึ่งกันหน่อย
มือยิงชื่อกอล์ฟตอนนี้ถูกจับได้แล้ว
วันนี้มีซ้อดาว ทีมข่าวของเราเจอซ้อดาวฮะ ค่ะ
ได้คุยด้วยเพราะซ้อดาวบอกว่า

หาว่าหนูเนี่ยไปยุพลอย

ใช่ค่ะคือนัทโพสต์เฟซบุ๊กก่อน
บอกว่าอะไรนะมองหน้าแบบนี้มาเจอกันเลยดีกว่าอะไรแบบเนี้ยครับ
พลอยก็เลยโพสต์ตอบแล้วก็ไปหานัดถึงหน้าปากซอยบ้าน
ทีแรกเหมือนกับนัทเขาพยายามขอโทษแล้ว
แต่ซ้อดาวที่เป็นเพื่อนพลอยบอกเฮ้ยไม่ได้
คุณขอโทษข้างหลังทางแมสเซจทางอินบล็อกอะไรพวกนี้ไม่ได้
คุณต้องมาขอโทษแบบต่อหน้าสาธารณะ

ซึ่งซ้อดาวเขาบอกกับเราว่าขอชี้แจงหน่อย

เอาเป็นว่าวันนี้ตามทั้งเรื่องคดียิงกันตายสองศพ
แล้วก็มูลเหตุแห่งเรื่องของพลอยกับนัท

ช่วยเราจำด้วยนะฮะ
วันนี้เรามีตัวช่วยวันนี้เรามีตัวช่วยกราฟิกเราชัดเจน

เหตุการณ์ที่ยิงกันเสียชีวิตสองศพนะครับ

เมื่อคืนวันก่อนตลาดนัดข้างทางรถไฟสถานีหนองปริงจังหวัดนครสวรรค์
การทะเลาะกันของหญิงสาวสองคน

ภรรยาคนปัจจุบันกับแฟนเก่าของมือปืน
มือปืนมีฉายาว่ากอล์ฟเมืองมังกร
ก็คือนครสวรรค์นี่แหละเมืองมังกร

หญิงสาวนัดเคลียร์กันนะฮะ
เป็นปัญหาที่มีกันทางสังคมออนไลน์
แต่ละฝั่งก็มาฝ่ายชายก็ชกกันก่อนที่ในกอล์ฟ
เมืองมังกรจะชักปืนออกมาแล้วก็ยิงเขาตายสองศพ

เรื่องของเรื่องต้นเหตุเกิดจากผู้หญิงสองคน

คนหนึ่งเคยเป็นแฟนเก่าของนายสิทธิศักดิ์เครือโชธ หรือว่ากอล์ฟเมืองมังกรหรือว่านายกอล์ฟที่เป็นผู้ต้องหา
คนที่ เป็นภรรยาคนปัจจุบันของในกอล์ฟอีกคนนึงนะ
เอาคนแรกก่อนนัทนะฮะนัทเนี่ยเป็นภรรยาคนปัจจุบันของกอล์ฟ
ส่วนอีกคนชื่อว่าพลอยพลอยคือแฟนเก่าของกอล์ฟ
นี่นะครับท่านผู้ชมครับตามภาพแบบนี้
ผู้หญิงสองคนนี้มีปัญหาเขม่นกัน
โดยที่นัดภรรยาคนปัจจุบันของกอล์ฟมือปืน
อ้างว่าถูกพลอยแฟนเก่าของกอล์ฟ ไปมองหน้าหาเรื่องตอนที่เจอกันที่ตลาด
หลังจากนั้นก็ยังมาด่าทอเธออีกมาบูลลี่มาต่อว่าเธอเรื่องหน้าตาบอกเป็นหน้าปลอมอะไรแบบนี้
แล้วก็เลยท้าทายกันทางโลกออนไลน์
ฝั่งของพลอยนะครับจะมีเพื่อนชื่อซ้อดาวนะ
เดี๋ยวจะเล่าอีกทีนึงเพราะว่าซ้อดาวขอชี้แจงด้วยนะ
ที่เขาจะคอยพูดคอยคุยกันว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้
จนถึงขั้นทั้งพลอยและนัทนัดออกมาเจอกันที่ตลาดเมื่อคืนวันก่อน
ช่วงค่ำยังไม่ทันเคอร์ฟิลล์นะเพื่อจะมาเคลียร์กันแต่ว่ากลายเป็นตบตีกัน
ซึ่งต่างฝ่ายต่างก็พาผู้ชายของตัวเองมาด้วย
ก็แน่นอนว่านัทเขาก็มากับสามีเขาก็คือกอล์ฟนะฮะ
แล้วบังเอิญกอล์ฟคือแฟนเก่าของพลอยซะด้วย
พลอยนะครับความจริงพลอยเนี่ยบอกว่าเลิกกับกอล์ฟไปนานแล้วแล้วเขาเป็นแค่แฟนนะ
เขาไม่ใช่อดีตภรรยานะเขาเป็นแค่อดีตแฟนนะ
ซึ่งเธอก็ไปมีชีวิตใหม่นะมีลูกแล้วสองคนด้วยนะ
เธอก็พาสามีมาด้วยในคืนวันนั้นก็คือนายสาธิตหรือว่าหนึ่ง
ซึ่งหนึ่งถูกก๊อฟยิงเสียชีวิต
นี่คือหนึ่งกับพลอยค่ะคือกอล์ฟกับนัทเขาก็มีลูกนะ
ยังไม่ถึงขวบเลยตัวเล็กนิดเดียวนะครับ
พลอยบอกว่าเธอเนี่ยเป็นแค่อดีตแฟนของกอล์ฟแล้วตอนนี้เธอมีสามีแล้วนะมีลูกสองคนนะ
วันนั้นที่นัดเจอกับนัทก็เลยพาสามีก็คือหนึ่งมาด้วย
หนึ่ง พอจะมาแล้วรู้ว่ามันมีเรื่องแบบนี้อันนี้ที่พลอยเขาคุยกับคุณระวีการผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ
หนึ่งก็เลยชวนเพื่อนมาด้วยเพื่อนชื่อหน่อยนะ
ชื่อจริงคือสุภวัฒน์หน่อยเขามีฉายาว่าหน่อยหน้าขาว
หน่อยนี้เขาเพิ่งพ้นโทษจากเรือนจำมาด้วย
คือพลอยบอกว่าที่หนึ่งชวนเพื่อนมาเนี่ย ก็เพียงแต่ว่าอยากจะให้มาช่วยกันแบบ
เผื่อเป็นคนกลางในการเจรจากลายเกลี่ยอะไรอย่างนี้นะครับ
สุดท้ายตกลงกันไม่ได้ฝ่ายหญิงตบตีกันฝ่ายชายก็ต่อยกัน
กอล์ฟก็เลยเอาปืนที่พกติดตัวมาด้วยเนี่ยยิงหนึ่งกับหน่อยเสียชีวิตคาที่
แล้วก็หลบหนีไปก่อนจะไปถูกจับได้นะฮะจับได้ตั้งแต่เมื่อวานนี้แหละ
วันนี้เรา จะไล่เรื่องคดีอะไรพวกนี้ให้กันนะครับแต่ว่า มีซ้อดาว
ซ้อดาวเนี่ยเธอเป็นเพื่อนกับพลอย ได้คุยกับเราทาง เฟซบุ๊กนะฮะ
เธอเป็นเจ้าของเฟซบุ๊คชื่อซ้อดาวนะผู้หญิงคนนี้
บอกว่าขอชี้แจงหน่อยหนูขอชี้แจงหน่อยเพราะว่ามีการนำเสนอข่าวของสื่อบางที่
ที่บิดเบือนจนส่งผลกระทบกับเธอ บางที่เนี่ยถึงขั้น ไปออกชื่อนามสกุลจริงอะไรของน้องเขาด้วย
คือบอกว่าเธอเนี่ยเป็นคนยุโยง ทำให้นัดกับพลอยเนี่ยถึงขั้นนัดไปเจอแล้วมีเรื่องกัน
ขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริงเธอไม่มีส่วนรู้เห็นอะไรกับการนัดออกไปเคลียร์กันแล้วก็ตบตีกันของนัทกับพลอยทั้งสิ้น
เพราะพลอยไม่เคยมาบอกเธอเลยว่าได้นัดกับคู่กรณีจะไปเคลียร์ที่ตลาด
เธอมารู้ความจริงว่าพลอยกับนัทมีเรื่องกันก็จากโพสต์ของนัทที่เป็นโพสต์แรก โพสต์เรื่องมองหน้า
แล้วโพสต์นั้นมีเพื่อนของนัทเข้าไปแสดงความเห็นใต้โพสต์หลายคนพอเธอไปเห็นเธอก็เลยรู้ว่า
นี่พลอยมีปัญหาเนี่ยกับนัทเนี่ยสงสัยจะเรื่องใหญ่มีปัญหากันแน่นอนนะแต่ขอยืนยันว่าโพสต์ของเธอที่พูดถึงเรื่องวางมวย
เหมือนกับที่เพื่อนของนัทเขาก็ห่วงนัทแต่เธอไม่ใช่คนที่ไปยุให้พลอยกับนัทเนี่ยนัดไปเคลียร์ไปตบไปตีกันที่ตลาด
ลูกแม่แม่แม่ไม่ หนูไม่ได้ไปเป็นคนไปโพสต์ยุโยงกับเขา แต่ที่หนูหนูไปคอมเมนต์นะ อืม
ก็คือว่าหนูไปคอมเมนต์โพสต์นัดจริง แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ไปนัดให้มาตบมาตีกัน
คือไปโพสต์ว่าให้นัดเข้ามาขอโทษพลอยเฉยเรื่องเรื่องที่หนูโพสต์ว่าวางมวยผิดคนอะ
คือมันเป็นเรื่องส่วนตัวของหนูไม่เกี่ยวกับพลอยแล้วก็ไม่เกี่ยวกับนัท เราก็ไป แสดง ความคิดเห็น ไม่รู้ว่ามีเรื่อง กัน
แล้วก็เราก็บอกว่าถ้าโพสต์ด่าได้ก็โพสต์ขอโทษได้ก็พูดแบบนี้
แต่เขาก็ไม่ได้มามีการมาโพสต์ขอโทษพลอยนะคะแล้วมันก็เงียบไปมันก็
ห่วงเพื่อนขนาดเพื่อนเขาก็ยังมาคอมเมนต์มาคอมเมนต์ว่า อะไรให้ไป
อะไรอย่างนี้แต่หนูก็ไม่ได้คอมเมนต์ว่ามึงออกมานะอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น
ที่นั่นที่นี่หนูไม่ได้คอมเมนต์ว่างั้นหนูก็แค่คอมเมนต์บอกว่า ในเมื่อโพสต์มัน
โพสต์ด่าได้ก็โพสต์ขอโทษได้
อันนี้ซ้อดาวขอชี้แจงว่าเธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการที่พลอยกับนัทเขานัดไปเคลียร์ไปตบตีกันที่กลางตลาด
แต่เรื่องที่ว่าผู้หญิงสองคนเขานัดไปแล้วก็ไปตบไปตีกันที่ตลาดอะไรพวกนี้มันก็ไม่เท่าไหร่หรอก
ปัญหาก็คือว่าฝ่ายชายเนี่ยเขาก็เลยกลายเป็นว่าชกต่อยกันด้วยแล้วยิงกันตายสอง

อันนี้เรื่องใหญ่ คดียิงคนตายสองศพอันนี้ไม่ใช่ธรรมดานะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ ไปที่วัด เกรงไกรใต้ ไปคุยกับแม่ของหนึ่ง
หนึ่งนี่คือสามีของ พลอยนะฮะ หนึ่งในผู้เสียชีวิตนะครับ
คือแม่ของหนึ่งเนี่ยบอกว่าหลังจากเมื่อวานนี้นะเธอยอมรับว่าให้ข่าวไม่ได้จริง
เพราะว่ายังทำใจไม่ได้กับการที่ลูกชายจากไปอย่างกระทัน
หัน แต่เมื่อคืนสวด คืนแรกเมื่อวานเนี่ยแล้ววันนี้
มีพิธีสวดศพอีกคืนนึงจะชาปนกิจศพวันพรุ่งนี้
แม่เขาให้ข้อมูลมานะครับวันนี้เราเลยไปคุยด้วยอีกครั้งหนึ่ง
แม่ของหนึ่งบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นได้คุยทำความเข้าใจ

ตอนนี้สงสารก็คือหลานชายสองคนที่อายุสองขวบกับเก้าเดือน

แล้วก็ห่วงความปลอดภัยของลูกสะพ้ายด้วยแล้วยังต้องให้กำลังใจ
เพื่อให้เขาสู้เพื่อเลี้ยงลูกชายสองคนให้ได้อีก
ส่วนพลอยเองก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กสัญญากับหนึ่งและครอบครัว
ว่าจะเลี้ยงลูกสองคนให้ดีที่สุด
แม่ของหนึ่งบอกว่าหลังจากลูกเสียชีวิต มีเพื่อนของลูกมาเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุ อยู่
อยู่ต้นกล้วยมันล้มตกลงมากลางวงที่ตอนนั้นกำลังนั่งคุยกับหนึ่งอยู่
แล้วเพื่อนก็เห็นว่าช่วงที่หนึ่งขึ้นรถ เพื่อนเนี่ย มองไม่เห็นตัวหนึ่งนะ
ครอบครัวก็เลยเชื่อว่าเป็นลางไม่ดี ไม่คาดคิดว่าลูกต้องเสียชีวิตแบบนี้ครับ
ลูกแม่ยืนยืนอยู่เฉยทำไมถึงต้องมายิงลูกแม่แม่แม่ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ใช่ ลูกแม่ก็ไม่ได้มีอะไรเลยที่มือ แต่ทำไมถึงต้องมายิงลูกแม่
ใช่ ความรู้สึกของแม่อะ ใช่ไหม มันไม่ถึงที่จะมาอย่างแบบ
ทำไมอะ ยิงแค่นัดเดียวก็พอแล้วแล้วทำไมถึงยิงอะยิงซ้ำอะ
มันไม่ยุติธรรมเพราะว่ามันคือว่ามันแบบผัวผัวเมียเขาเขามาสองคนใช่ไหม
เขามาสองคนแล้วทำไมถึงถึงแบบขอรับคนเดียวอะ
ต้นต้นสายปลายเหตุเลยก็คือก็เกิดมาจากเขาสองคน
แล้วเขาทำไมถึง แบบแฟนเขาโดนคนเดียวข้อหาคนเดียว
เรื่องมันแค่นิดนิดหน่อยหน่อยเองอย่างเงี้ยมันไม่ถึงไม่ไม่น่าจะทำลูกแม่อย่างนี้เลย ใช่ไหม
แล้วคนลูกแม่เนี่ยก็มีลูกสองคนแล้วใครจะเลี้ยงดูเขาก็

ก็คือว่า แบบให้ดูแลครอบครัว

ก็เหมือนกับว่าแม่ของหนึ่งเขาก็ติดใจว่า
ทำไมผู้ต้องหาถูกแจ้งข้อหาคนเดียว
เพราะว่าเขามากันสองคนอะไรอย่างนี้

แต่ว่าทีนี้ค่ะเสียชีวิตตั้งสองศพนะคะ
อีกศพหนึ่งก็คือในหน่อยในหน่อยเนี่ยเป็นเพื่อนของหนึ่ง
หน่อยเพิ่งออกมาจากเรือนจำเพิ่งพ้นโทษออกมา
แล้วก็ไปด้วยกันไปเป็นเพื่อนกะว่าก็ไปช่วยเคลียร์สุดท้ายโดนยิงตายไปด้วย
ที่วัดเทพนิมิตรสว่างธรรม ญาติก็ไปรดน้ำศพนะคะ
ทีมข่าวได้คุยกับพ่อของหน่อยค่ะ
คุณพ่อไมตรีวิมารทอง
พ่อบอกว่าก่อนเกิดเรื่องสักสี่ห้าวัน
พ่อเคยทักลูกว่าทำไมไม่ใส่สร้อยพระ

แล้วก็ไม่เห็นว่าคาดประคดที่เอว
ก็ทักลูกชายไปอีกว่าประคดที่ให้คาดอะ
ของหลวงพ่อเดชลงอัคระแคล้วคลาดปลอดภัย
ทำไมไม่คาดอยากให้คาดไว้ตลอด
อยู่ดีก็ไม่คาดเฉยเลยปกติคาดอยู่ตลอดนะ

หน่อยบอกว่าขอออกไปอีกรอบนึงไปซื้อน้ำแข็ง
พ่อบอกว่าหน่อยไม่ต้องไปหรอกเดี๋ยวพ่อไปซื้อให้เอง

พ่อก็เตือนบอกใส่หน้ากากอนามัยไปด้วยนะ
เดี๋ยวร้านสะดวกซื้อจะไม่ให้เข้านะถ้าไม่ใส่
ออกไปสิบห้านาทีคนแถวบ้านวิ่งมาบอก
หน่อยมีเรื่องตรงตลาดนัดข้างทางรถไฟ
พ่อรีบไปดูอ้าวลูกชายถูกยิงตายไปแล้วค่ะ
ให้ใส่แล้วคงไอ้น้อย แต่เมื่อกี้คำคืนน่ะแต่ก็ใจก็ไม่คิดจะเจอขวบคือให้ลูกใส่หมายความว่าจะได้บางครั้งบางคราวไปไหนมาไหนเราก็สบายใจลูกใส่นะเพื่อความปลอดภัยเพราะอย่างนี้มันจะอาจจะคุ้มครองลูกได้นะ เขาก็ยิ้มยิ้มลูกชายขี่รถไปเลยบอก

บอกครับครับโทรหามาบอกครับครับ

แล้วในใจนี้ไม่คิดว่าจะ
ส่วนเรื่องของคดีนะครับคดีนี้ อยู่ในท้องที่ของ
สพนปริงนะครับท่านผู้ชมครับที่นครสวรรค์
ภูมิกับการสพนปริงบอกว่าจากการสอบสวนเบื้องต้น นัด
เรื่องที่สามีเอาปืนไปที่เกิดเหตุแล้วก็ไปยิงเขาตาย
ไม่รู้ว่าสามีเนี่ยไปเอาปืนมาตอนไหนตอนนั้นพอไปถึงตลาด
เธอก็ลงไปจากรถลงไปก่อนสามีเพราะว่าต้องไปเคลียร์กับคู่กรณี
คือนัดกับพลอยเพื่อมาเคลียร์กันจริงแต่เรื่องสามีเอาปืนมาด้วย
แล้วก็ไปยิงเขาตายเนี่ยเธอไม่รู้เรื่อง
ตอนนี้นะครับนัทยังไม่ถูกแจ้งข้อหานะครับนี่คือปืนที่ใช้ก่อเหตุนะครับ
ตำรวจบอกว่านัทยังไม่ถูกแจ้งข้อหาแต่กำลังสอบประจักษ์พยานทั้งสองฝ่ายเพิ่มเติม
แล้วก็พยานแวดล้อมทั้งหมดเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงที่เป็นจริงที่สุด
ว่าตกลงแล้วมีคนเกี่ยวข้องเกี่ยวพันธุ์อะไรยังไงกี่คน
เพราะว่าฝั่งผู้หญิงเขาตบตีกันฝั่งผู้ชายก็ต่อยกัน
ต้องสอบให้ชัดว่าตกลงแล้วอะไรยังไง
แต่เรื่องปืนเนี่ยตำรวจตรวจสอบไปแล้วนะครับ
คือในกอล์ฟให้การว่าปืนเนี่ยได้มาจากเพื่อน
พอตรวจสอบไปแล้วพบว่าปืนกระบอกนี้ไม่มีทะเบียน
และที่พกปืนไปในกอล์ฟอ้างว่าเนื่องจากกลัวว่าในหน่อยกับในหนึ่ง
ฝั่งคู่กรณีเนี่ยจะมาทำร้ายภรรยาเขา ก็เลยพกปืนติดตัวไปด้วย
เอาเป็นว่าตอนนี้อัตราโทษในการฆ่าคนตายสองศพของนายกอล์ฟนะครับ
ตำรวจบอกว่าจำคุกไม่ต่ำกว่าสิบปี
ก็ต้องขยายผลเพิ่มแหละถึงแม้ในก๊อฟจะเป็นคนยิงเพียงแค่คนเดียว
แต่คนที่ไปด้วยเนี่ยเกี่ยวข้องไหมถือว่าเป็นการร่วมกันก่อเหตุหรือเปล่า
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวดูให้อย่างละเอียดนะคะ ครับ